เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่

ผู้สมัครนายกแก๊งฆ่าสองศพ

แล้วก็กำลังตามกันอยู่ว่า

แล้วจริงใครบงการ

เดี๋ยวเมื่อกี้ดูดูคลิปตอนเกิดเหตุอีกทีดีกว่า

ออกมา เดินมาครับไม่มีอะไรเดิน
ออกมายังออกมายังครับ ยกมือยกมือยกมือ มีอะไรเปล่า ยกมือ ข้างในมีใครอยู่ไหม

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางดี
ใช่ค่ะปฏิบัติการฟ้าสางที่บางสมบูรณ์นะคะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นค่ำคืน สิบสี่ กุมภาพันธ์
แล้วเมื่อวานปฏิบัติการเกิดขึ้น ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
ตำรวจใช้เวลาสักประมาณแปดวันนี่ค่ะได้ผลแล้ว
คนนี้คือธวัชชัยศรีชาญหรือว่าวัดอายุสี่สิบแปดปี
ถ้าหานุมานไปถ้าบุรพาสี่เก้าหนึ่งไปตื่น
ตื่นมีเบาะแสแล้ว

นี่แหละครับเป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่บุคคลบ้านของนายรัฐพลนะครับ
ตันสุวรรณรัฐหรือว่าบิ๊กเจ้าของฉายากุมารขาวอายุสามสิบห้าปี

คนนี้ในข่าวตำรวจเขาบอกว่าเป็นคนยิง

เราย้อนไปดูปฏิบัติการนะครับที่เกิดขึ้นนะครับผู้
เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษฮานุมานกับบุรพาสี่เก้าหนึ่งที่ผมบอก
ปูพรมตรวจค้นแหล่งกบดานและซุกซ่อนอาวุธของผู้ต้องหา

หรือนายรัฐพลตันสุวรรณรัฐ
ในพื้นที่ตะบนบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนาย

ไม่อยู่อยู่แต่เมียกับแม่ยาย
ท่านทั้งสองก็ออกมาให้ข้อมูลบอกว่าโอ้ยบิ๊กไปสามวันแล้ว
ไปไหนไม่รู้แต่บิ๊กไปสามวันแล้ว
ส่วนเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งไปค้นบ้านของนายธวัชชัยครับ
เจอเจอตัวด้วยเจอของกลางด้วย
เป็นปืนและเครื่องกระสุนหลายรายการครับ
ที่ใช้สะกดรอยติดตามรถยนต์จำนวนหนึ่งเครื่อง
แล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนปลอมหนึ่งแผ่น
หลังถูกจับนายธวัชชัยปฏิเสธก่อนเลย
ข้อกล่าวหาผมไม่ได้ทำผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม
คุณผู้ชมครับปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนะครับ
หลังจากสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาสามคน
ที่เกี่ยวข้องกับคดียิงรถนายกอบตบางสมบูรณ์มีใครบ้าง
นายธวัชชัยศรีชาญหรือว่าวัด
นายรัฐพลตันสุวรรณรัฐหรือว่าบิ๊ก
คนนี้มีฉายากุมารขาวอายุสามสิบห้าคนนี้แหละคนยิงตำรวจบอก
นายภูริวัฒน์นิ่มเรืองหรือว่าออด
อดนี่มีฉายากุมารดำคุณผู้ชมดูในภาพก็ได้
อายุห้าสิบสองปีคนนี้เป็นคนขับรถเก๋งคันนั้น
แล้วก็เป็นลูกน้องของนายประสบโชคนิ่มเรือง

เป็นลูกน้องของนายประสบโชคนิ่มเรืองอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์
ที่เคยถูกพาดพิงถูกกล่าวหา
ว่าอยู่เบื้องหลังการลอบสังหารในครั้งนี้
คนคือรัฐพลนะฮะกับภูริวัฒน์ยังหนีอยู่
นางยุภาพันธ์ศรีชาญพี่สะพ้ายของธวัชชัยบอกว่า
วันเกิดเหตุจะเป็นไปได้ยังไงก็ธวัชชัยนั่งชนแก้วอยู่กับฉัน
ธวัชชัยนั่งชนแก้วอยู่กับฉันที่บ้านเนี่ยจะไปร่วมขบวนการได้ยังไง
หลังจากนี้จะขอสู้คดีให้ถึงที่สุดเชื่อว่าน้องชายบริสุทธิ์ไม่ได้ทำ ค่ะ
ส่วนคนจะจ้างวานจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อะไรนั้น
ตำรวจคุณต้องสืบสวนสอบสวนต่อไปลองฟังเสียงยุภาพันธ์หน่อยครับ
เอองงแต่ถึงได้บอกว่าทำอะไรทำไปเถอะทำไม่ถูก
อย่ามาซ้อมกันอย่ามายัดกันอะไรเงี้ยเนาะ
ถ้ามันจริงมีหลักฐานจริงก็ว่ากันไปเราไม่ได้ว่าอะไรใครหรอก
แต่อยู่ด้วยกันอย่างนี้มันจะไปทำตอนไหนวะ
โอ้ยเรารักกันจะตายเนี่ยถ้ารู้แล้วถ้าถ้าสมมุติว่าเป็นเธอรักกันฉันเนี่ยอย่างเงี้ย
ฉันก็ต้องห้ามแต่ฉันรู้นะ มันไม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยอะไม่เกี่ยวหรอก
โหรักกันจะตายเธอลองไปถาม
คนที่ตายว่าแน่นะว่ารองนายกว่าเรากับธวัช เขากับธวัชชัย

ก็เป็นสิทธิ์ของท่านที่ท่านจะออกมาปกป้องน้องชาย

เพราะตำรวจเองเขาก็น่าจะมีหลักฐานที่สาวมาถึงตัวท่านได้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมประเด็นนี้น่าสนใจมากแล้วก็แหมน่าเศร้ามากเลยนะคะ
เมื่อวานเราไปคุยกับคุณชาญศิลปม่วงกาด
เป็นลูกชายของนายสมชายม่วงกาดเป็นรองนายกอบต.
ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะที่นั่งเบาะหลังคนขับ
ท่านนี้เนี่ยถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ลูกชายของคุณสมชายเนี่ยเปิดใจบอกว่า
ไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าสามคนนี้จะเป็นคนก่อเหตุ

เพราะว่านายวัดหรือนายธวัชชัยเนี่ยรู้จักมาคุ้นกับครอบครัวของเขามาโดยตลอด
แล้วนับถือเหมือนเป็นเครือญาติกันนะคะ
แล้วที่หนำซ้ำน่าเจ็บใจไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ
หลังเกิดเหตุพ่อของผมตายเนี่ย
นายวัดซึ่งโดนจับไปแล้วเนี่ยยังมาร่วมงานศพพ่อผมด้วย
ผมแทบจะไม่เชื่อสายตาเลยว่านายวัดเนี่ย
เป็นหนึ่งในสามคนที่ถูกออกหมายจับ
เป็นหนึ่งในสามของผู้ร่วมกระบวนการ
แต่ข้อมูลของตำรวจเนี่ยมันชัดเจนค่ะคุณผู้ชม
ชื่อว่านายธวัชชัยหรือว่านายวัดเนี่ย
มีความสนิทสนมกับนายบิ๊กกับนายออด
เพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยเชื่อว่านายวัดเนี่ย
คือถ้ามาถึงตรงนี้นะคุณผู้ชมนะ

แต่ไอ้ฝ่ายคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนลงมือ
ก็ไม่เชื่อว่านะฮะฝั่งนี้จะเป็นคนทำไอ้

สุดท้ายไปพิสูจน์กันชั้นศาล

อีกหนึ่งคนที่เป็นพยานปากเอก
แล้วเป็นคนที่รอดชีวิตไม่ถูก
แม้แต่ ปลายกระสุนเนี่ยมาเฉียวเลย
นายชาญเจริญรุ่งเรืองค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เป็นคนที่รอดชีวิตจากการถูกถล่มยิง
ให้ข้อมูลน่าสนใจอันนี้น่าสนใจมาก
ตำรวจรู้แล้วนะคะข้อมูลนี้เรามาบอกคุณผู้ชมต่ออีกครั้งหนึ่ง
ให้ข้อมูลบอกว่าวันเกิดเหตุจู่นายบิ๊กเนี่ยลาป่วย
ไม่มาทำงานที่อบตบางสมบูรณ์
ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเหตุยิงถล่มครั้งนี้
ตอนนี้นายบิ๊กหายตัวไปยังไม่มีใครรู้ว่าบิ๊กหายตัวไปไหนนะคะ
ถ้าบิ๊กบริสุทธิ์ใจบิ๊กต้องออกมาพูดออกมาพิสูจน์ตัวเองนะคะ

ตำรวจขอสารอนุมัติออกหมายจับสามคน
ก็คือวัดบิ๊กออด
ตอนนี้ตำรวจรวบตัวมาได้แล้วหนึ่งคนก็คือวัดนะคะ

จะใช่คันเดียวกับคันที่ไปก่อเหตุหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยคันที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
ก็มีพิรุษเพราะพอไปตรวจรถเก๋งของนายวัดคันนี้ก็คือเป็นโตโยต้าวีออสถูกไหม คุณผู้ชมโฟกัสไปที่ล้อแม็กสองล้อหลังนะคะ
นี่แหละทีนี้ ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ก็เลยมาถอดล้อแม็กซ์ของรถคันนี้
เอาไปตรวจสอบเพิ่มเติมว่ามีร่องรอย
แล้วล้อแม็กซ์อันนี้มันไปเกี่ยวข้องกับรถที่
แก๊งคนร้ายขับไปถล่มยิงรถของ
นายกอบตบางสมบูรณ์หรือไม่
โอ้โหคดีนี้จะบอกว่าเดินทางมาถึงจุดสำคัญแล้วนะค่ะ
น่าสนใจน่าสนใจอีกสองคนหลบหนีอยู่
แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าตำรวจเขามีหลักฐานเพียงพอ
สามารถน่าจะจับกลุ่มแล้วก็เอามาสอบสวนได้

คุณกริจชนกอดิโรจนานนท์นะครับ